วันนี้สถานะคดีนี้กำลังไปสู่ระบบการเมืองหรือไม่

นั่นแหละสังคมต้องดูไง ผมพูดกับพวกเราตั้งแต่แรกแล้วว่า
พฤติกรรมตั้งแต่ลวดหนามมาพฤติกรรม
มาอะไรมาผมถึงไม่อยากให้สัมภาษณ์ไง
ไม่อยากไปต่อล้อต่อเถียงกับเรื่องพวกนี้
มันพัฒนาเหตุผลไปเรื่อย

ตามกรอบความเป็นธรรม

มันเป็นความจริงนะครับ

ผมว่าพวกเราสื่อมวลชนก็รู้ได้

ผมว่ามันไม่ควรจะไปขยายความ

ก็เหมือนเหมือนที่ท่านถามผมเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยนะ

ผูกปัญหาเป็นเรื่องการเมืองกันอะไรไป
เพราะว่าไอ้สิ่งอ้างมาก็อ้างมาทุกอาทิตย์

แต่การอ้างอันนี้มันสมเหตุสมผล

สังคมก็ต้องดูเจ้าที่ทำตาม

ท่านจะเห็นว่าสองสามคนที่มีตัวตน

ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นสองสามคนก็คงร้อง
เพราะเป็นเรื่องคดีเดียวกันทั้งหมด

ที่อยู่ในคดีเดียวกันที่ฟ้องที่อายการ

ผมไม่เห็นว่าคนสองคนเขามาร้องเรื่องประชาธิปไตยมาร้องเรื่อง
ไม่เป็นธรรมพนักงานสอบสวนเปลี่ยนพนักงานอายการ

เพราะประเด็นที่สองมันเรื่องเดียวกันหมด
สอบวิธีการได้เงินมาจากไหนวิธีการได้มาอะไรมาหมด
สอบเนื่องจากที่เราไปสอบคุณวิชัยทั้งหมด
ผมเห็นสำนวนแล้วมันก็สอบแบบเดียวกันคำถามเดียวกันหมด
ไม่เห็นสองสามคนนั้นเข้ามาพูดจา
ผมคิดว่าถ้าพนักงานสอบสวนชุดนี้มันก็ชุดเดียวกัน
สมัยคสช เรื่องนี้ก็เกิดมาก่อนคสช.